ซึ่งเรามีโอกาสเป็นเจ้าภาพปีที่สองติดต่อกันครับ
โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เดินทางไป
เพื่อติดตามความคืบหน้าครับการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ
ซึ่งปีนี้ครับไทยก็จัดเป็นปีที่สอง
โดยครั้งนี้ก็ไปตรวจความพร้อมนะครับทั้งเรื่องระบบขนส่งตั้งแต่เรื่องของสนามบิน
การรักษาความปลอดภัยที่พักต่างๆรวมไปถึงการสำรวจสนามทั้งจุดติดตั้งพื้นที่นะครับ
นายพิพัฒน์นะครับก็บอกว่าการเตรียมงานในการรองรับแฟนความเร็วจากทั่วโลกก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว